สถานที่เที่ยวดียังไม่หมด

ทำไมแถวนี้ชอบปล่อยให้มอไซค์วิ่งเข้ามา
จะพาไปเที่ยวกันต่อที่จังหวัดนครนายกค่ะคุณผู้ชม
พาไปค้นหาวัฒนธรรมที่น่าสนใจของชาวไทยพวนที่จังหวัดนครนายก
กับอำเภอเล็กที่มีเรื่องราวน่าสนใจมากมาย
ติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีเด้อค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้สิพาไปเฮียนฮู้
ถีชีวิตของชาวไทยพวนตำบลเกาะหวาย จังหวัดนครนายกกันเด้อ สวัสดีเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำบลเกาะหวายของเฮาเด้อ ที่เห็นอยู่นี้คือพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดฝั่งคลอง
ซึ่งเป็นสถานที่ที่รวบรวมประวัติศาสตร์และความเป็นมาของชาวไทยพวน
เมื่อเราเดินเข้าไปภายในก็จะพบกับสิ่งของเครื่องใช้ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการทำนา

อุปกรณ์ในการจับปลาที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตในอดีตของพวกเขาค่ะ

เพราะว่าที่นี่เขามีปราชญ์ชาวบ้านที่จะมาสอนภาษาพวนให้กับเด็กและนักท่องเที่ยวกันด้วยค่ะ

แล้ว เรามาต่อกันที่ภาคปฏิบัติ
กับการชมการแสดงขับร้องเพลงของเด็กๆ แล้วก็ชาวบ้านที่นี่กันนะคะ ว่าโอ พี่น้องทางไกลก็เฮาเอ้ยจังคอยฟังก็เฮาเว้า นั้นระเนอ
โอ้โห เสียงร้องเนี่ยไพเราะเพราะพริ้งซะยิ่งกว่าใครจริงๆค่ะคุณผู้ชม

ว่าถ้าคุณผู้ชมได้มาเยือนยังสถานที่แห่งนี้
ต้องได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานเพลิดเพลิน
ไปกับวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่กันอย่างแน่นอนค่ะ
แล้วมาติดตามเรื่องราวดีๆ ที่เที่ยวใหม่ๆ ในตลอดข่าวนะคะ